เอามาดูต่อกันที่บ้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
คุณนุ่นวรนุษย์แล้วก็คุณตอสปิตินั่นเองนะครับ
แต่งงานกันมาจะเข้าหลักสิบปีแล้วเนี่ย

ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีลูกนะคะ
รวมไปถึงเรื่องรูปหวานในโซเชียลเนี่ย
ก็ไม่ค่อยลงให้ได้เห็นกันด้วยพักหลังนะคะ
นุ่นวรนุษย์กับสามีหนุ่มไฮโซตอสปิตินั่นเองค่ะ
โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยทริปสัมผัสอากาศหนาวยุโร

คนอื่นเขาเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์วันวาเลนไทย
ลงเงินถี่ยิบเลยนะขนาดนอนอยู่บ้านยังลง
แต่บ้านนี่แหละไปเที่ยวที่สวยถึงยุโรป
ไร้วี่แววอัลบั้มภาพสุดสวีทค่ะ
ลงกันอยู่ภาพเดียวจะเป็นเพราะอะไรไปฟังคุณนุ่นเลยจ้า
ก็ไม่รู้ว่าจะลงในโอกาสอะไรยังไงอย่างนี้ค่ะ
แล้วตอสเขาก็ไม่ใช่ดาราเนอะอะไรอย่างนี้
เขาก็แบบมันไม่จำเป็นต้องลง
สำหรับนุ่นนะคะคืออันนี้คือแล้วแต่ของแต่ละคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ลงก็ลงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะนุ่นก็มองว่ามันแล้วแต่เราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนภาพที่คุณนุ่นสวมชุดไทยไปทำบุญร่วมกับคุณแม่สามีเนี่ย
ชาวเน็ตชื่นชมในความสวยบอกว่าเธอเกิดมาเพื่อใส่ชุดไทยจริงเลย
สง่านะคะงานนี้คุณนุ่นยิ้มแก้มปริเลยค่ะ
พร้อมกับบอกว่าส่วนตัวแล้วชอบใส่ชุดไทยไปทำบุญมากเลยค่ะ
นุ่นจะสะสมชุดไทยบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะก็เป็นชุดของตัวเองที่บ้านเนี่ยค่ะ
ถ้าจริงแล้วมีคนไปวัดแล้วได้ใส่ชุดไทยอะไรอย่างนี้เนอะ
ว่ามันก็เป็นเรื่องของการอนุรักษ์ที่ดีเหมือนกันค่ะ
ก็เหมือนเป็นการเผยแพร่พุทธศาสนาอย่างนี้ค่ะให้คนมาสนใจมากยิ่งขึ้นอย่างนี้ค่ะ
เป็นอีกเส้นทางหนึ่งเลยค่ะ
เหมือนเป็นคนที่ไม่ได้ลืมที่มาของตัวเองนะเพราะว่าคุณนุ่นเองเนี่ยเขาก็โตมาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นั่นเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความเป็นไทยมันอยู่ในหัวใจอยู่แล้วนะคะ
ถือว่าเป็นตัวอย่างด้วยนะเราเห็นดาราใส่ชุดไทยไปวัดสวยๆเราก็อยากจะใส่บ้าง เนาะ นะคะช่วงนี้ ใช่ ค่ะ